มาถึงเรื่องของอีกหนึ่งบุคคลนั่นก็คือลุงค่วยนั่นเองนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนสนิท
ของผลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ
ซึ่งได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
นี่รายงานมาจากที่จังหวัดสงขลานะครับ
เพราะว่ารายงานว่าลุงค่วยพุทธปานนะครับ
เพื่อนสนิทของพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
เสียชีวิตแล้วด้วยวัย เก้าสิบเจ็ด ปี
แล้วก็ได้มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดสะเกดอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
โดยลุงค่วยเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลสงขลา
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ด้วยอาการปอดติดเชื้อหลังเข้ารักษาตัวเป็นเวลา ยี่สิบหก วัน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบแปด สิงหาคม
เวลา สิบสี่นาฬิกาที่วัดสะเกดนะครับ
โดยนางสาวกรชลีพุทธปานอายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของลุงค่วย
บอกว่าช่วงที่ลุงค่วยล้มป่วยนะครับ
พลเอกเปรมตินสุรานนท์ทรงความห่วงใยมาโดยตลอด
มอบหมายให้นายบัญญัติจันเสนะประธานมูลนิธิเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติเนี่ย

แล้วก็หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิต
ก็ช่วยเหลือในเรื่องของการบำเพ็ญกุศลศพเป็นอย่างดี
ครอบครัวต่างทราบซึ้งในความเมตตาของพลเอกเปรม
ที่ดูแลลุงค่วยมาตั้งแต่ยังมีชีวิต
จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ
แต่มีเรื่องราวของความเป็นเพื่อน
ความเป็นเพื่อนระหว่างพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ
กับลุงค่วยพุทธปานนะครับ
ทั้งสองคนเกิดปีเดียวกัน
และเริ่มรู้จักกันตอนอายุประมาณเจ็ดขวบ
เพราะว่ามีบ้านอยู่ติดกันในย่านถนนจนะ

แต่เหตุการณ์ที่เป็นนิยามของคำว่า
เพื่อนไม่มีชนชั้นคืออะไรรู้ไหมคุณ
คือหลังจากที่พลเอกเปรมตินสุรานนท์
ครั้งดำรงตำแหน่งนายยกรัฐมนตรี

ที่วัดดอนรักอำเภอเมืองจังหวัดสงขลากลับบ้าน

ได้ไปยืนรอรับเหมือนกับชาวบ้านคนอื่น
และเมื่อพลเอกเปรมเดินผ่านมา

และพูดทักทายเป็นภาษาใต้
ลุงค่วยยกมือไหว้พลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ
เราเป็นเพื่อนกันนะนะครับ
ลุงค่วยจึงตอบกลับไปว่าผมไหว้นายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าเป็นนายเปรมผมไม่ไหว้
ก็เป็นตำนานเรื่องราวความรักความผูกพัน
กับลุงค่วยพุทธปานั่นเองนะครับ